มาดูเหตุการณ์ศึกสายเลือดที่นครนายกคุณผู้ชมค่ะ
พี่ชายเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ส่งลูกสาวนะคะ
ลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน น้องชายก็ลงสมัครด้วยเหมือนกัน ครับ
แล้วปรากฏว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยน้องชายได้เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ปรากฏว่าไม่พอใจนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเรื่องน้องชาย
แล้วก็โชว์ปืนขู่ด้วยค่ะ
มีการโต้เถียงเกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะ

เขากำลังอยู่ที่หน้าร้าน

ผู้ชายคนเสื้อแดงเนี่ยค่ะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วถามกลุ่มคนที่นั่งกันอยู่บอกสะใจไหม
แล้วก็พูดโวยวายข่มขู่นะคะ
ถ้าบอกว่าถ้าออกมาก้าวเดียวเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย
แล้วโชว์ดึงเสื้อขึ้นโชว์บอกเอาปืนมาด้วย
ตอน แรกผม ดูกล้องวงจรปิดผมเสียวนึก เหน็บอยู่ ที่เอว

เปิดเสื้อโชว์ให้ดูแค่นั้นก็หวาดเสียวแล้วค่ะ
ทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้ไปแจ้งความเลยค่ะ
ที่สพเมืองนครนายกกลัวสิคะกลัวไม่ปลอดภัย
เพราะเนี่ยค่ะภาพนี้เลยนะคะ
คือเหตุการณ์ที่มันมาถึงตรงจุดนี้ได้มาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลสาธิกา
นายชำนาญคนที่สวมเสื้อแดงนี่แหละค่ะ
ตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดก็ส่งลูกสาวลงสมัคร
ก็เป็นคู่แข่งกับนายประนอมบุตรแสงน้องชายของตัวเอง
ปรากฏว่าพอผลคะแนนออกมานายประนอมเนี่ย
ชนะการเลือกตั้งน้องชายชนะลูกสาวแพ้
ชำนาญก็เลยไม่พอใจที่ลูกสาวแพ้น้องชาย
นางสาวพันธภาคนที่นั่งอยู่ในเหตุการณ์ในกล้องเนี่ยค่ะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยวันนับคะแนนเป็นวันนับคะแนน
แล้วผลมันออกมาอย่างนี้ค่ะนายชำนาญก็ไม่พอใจที่ลูกสาวแพ้
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาเรื่อง
ถามว่าสะใจไหมแล้วก็ถกเสื้อโชว์ปืนที่เอว
พูดออกว่าพูดประมาณว่าได้ออกข่าวหน้าหนึ่งแน่
เอาไปฟังเสียงคนในเหตุการณ์เล่าหน่อยค่ะ
หนูเห็นเลยเนี่ยจากที่หนูเห็นเลยเนี่ย
เป็นอาวุธปืนเหน็บมาทางข้างหน้าค่ะ
ข้างหน้าตรงนี้เลยแล้วก็ยืนกันข้างหน้าเหมือนกับชั้นคิด
เดินเข้ามาเลยค่ะถามว่ามึงสะใจแล้วยังมึงสะใจไหม
หนูก็เลยถามว่าสะใจเรื่องอะไรอาสะใจเรื่องอะไร

เขาบอกมึงมึงได้ออกข่าวหน้าหนึ่งแน่
หนูก็เลยบอกว่าเรื่องอะไรล่ะอ้าความที่หนูไม่รู้อะทำ

เพิ่งจะรู้เพราะว่าเขาเหน็บปืนมา
หนูคิดว่าอ๋อไอ้ออกข่าวนั่นคือคืออาจจะเป็นการทำร้ายหนูก็ได้

โอ้โหเนี่ยค่ะก็ญาติญาติกันทั้งนั้นนะคะ
นี่ก็หลานนี่ก็หลานของทั้งสองคนเลย
นะคะคุณพันประพานะคะซึ่งในประนอมเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนั้นนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่กับลูกหลานนี่แหละ
พี่ชายก็เข้ามาโวยวายหลานเขาก็เลยสอบถามไป
ตำรวจจะเรียกนายชำนาญมาสอบปากคำ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ว่ากันไป

พกปืนมากลางวงแบบนี้ก็ใจไม่ดีเลยค่ะ